เสียจือหัวนะครับผู้ฝึกสอนแบดมินตันของน้องเมรัชนกอินทนนท์ได้รับสัญชาติไทยแล้ว
ติดตามพร้อมกับข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจครับ
เสียจือหัวผู้ฝึกสอนแบดมินตันของสโมสรบ้านทองหยอด
เดินทางเข้ารับหนังสือรับมอบการแปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทย
ที่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลหลังได้รับประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ได้รับการอนุญาตให้แปลงสัญชาติไทยลำดับที่ ห้าสิบเอ็ด
ตามประกาศเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
โดยจะใช้ชื่อนามสกุลว่าก่อเกียรติชัยประสิทธิ์โชคนะครับ
โดยในงานนี้ก็มีนางกรรมลาทองกรผู้อำนวยการโรงเรียนแบตมินตันบ้านทองหยอด
และน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงมือเก้าของโลกเดินทางมาร่วมยินดี
เสียกล่าวว่าดีใจที่วันนี้ได้สิทธิ์เป็นคนไทยอย่างเป็นทางการ
และสำนึกในพระมหากรณฑิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีที่มีเมตตา โดยหลังจากนี้นะครับจะตั้งใจทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนให้ดีที่สุด
โดยจะเดินทางไปทำบัตรประชาชนและพาสปอร์ตต่อทันที